ชายและหญิงไปครองได้สำเร็จ หนุ่มเวียร์เนี่ยจากภาพยนตร์ที่กวาดรางวัลมากที่สุดทุกสำนักเรื่องมะลิลา ส่วนยาย่าจากภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รักนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้
เป็นของโออนุชิตจากมะลิลาเช่นกัน ด้านสู่ขวัญบุรกุลก็คว้ารางวัลสมทบหญิงจากโฮมสเตย์ไปครองนะคะ ผู้กำกับยอดเยี่ยมตกเป็นของอนุชาบุญยวัฒนะ ที่พาเอาหนังมะลิลาของเขาคว้ารางวัลใหญ่
อย่างสุดยอดภาพยนตร์แห่งปีสุพรรณหงษ์ไปครองได้ตามความคาดหมายอีกด้วย
ขณะที่รางวัลสุพรรณหงษ์เกียรติยศครั้งที่ สิบแปด นี้ มอบให้กับพ่อรองเขามูลคดีศิลปินแห่งชาตินะคะ
คือต้องบอกว่ารางวัลใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ตกเป็นของหนังเรื่องมะลิลานะคะ
ด้านเจ้าของรางวัลดารานำหญิงอย่างยายาอุรัสยาก็ออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์ในงานบอล
ที่ไม่รู้ตั้งใจหรือว่าผิดคิวกับพี่ณเดชน์อะไรยังไง
จนมีการจุ๊บแก้มกันเกิดขึ้นในภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
จริงหรือเปล่าเอาไปฟังกันหน่อยค่ะ
ก็จริงเราซ้อมเราซ้อมมาหลายครั้งแล้วค่ะ
แล้วแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรกันดี
สุดท้ายแล้วสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ
คือหนูว่าจะเข้าไปเต้นแต่พี่เดชก็เข้ามาก็เลยเป็นช็อตนั้นไปค่ะ

หนูว่าตกใจคือตอนแรกหนูกะว่าจะแบบปลอมแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าหันไปแล้วเจอหน้าพี่เขาเลย
น่ารักมากเลยเมื่อวานเนี่ยเขามีการโชว์กันนะคะ
ฉันว่าพี่ณเดชน์เหมือนวางแผนเอาไว้ก่อนนะ
เพราะว่าไปทางแมทพิรณีก่อนแล้วมาฟินาเล่ที่ยายารัสยา

น้องยาย่าเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวแต่พี่ณเดชน์เนี่ยรู้แน่นะ
แค่เซอร์ไพรส์ของคู่ณเดชน์กับยายาแต่มีอีกหลายคู่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือจะบอกว่าเมื่อวานนี้งานบอลงานวัดเนี่ยเต็มไปด้วยเหล่าดาราทำเอาแฟนฟินกันทั้งบางเลย
ก็ชื่นชมยาย่าด้วยนะน้องเนี่ยทำงานมาตลอดทั้งวันเลยนะแล้วก็มารับรางวัลแล้วก็มาสัมภาษณ์ให้พี่ๆสื่อมวลชน พี่เวียเองก็เหมือนกันเมื่อคืนนี้ไปรางวัลสุพรรณหงษ์ใช่ไหม
เช้านี้ตื่นไปวิ่งกับพี่แจ๊คจ้าโอ้โหจะขยันทำงานกันไปไหน มากเลยนะคะ